คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ฮีโร่ขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศ
พี่ตูนบอดี้แลมคุณผู้ชมค่ะปรากฏตัวที่ไหนเนี่ย
โอ้โหเรียกเสียงกรี๊ดเสียงกราดได้แบบฮือฮามาก
พี่ตูนเนี่ยเขาเดินทางไปรับเงินบริจาคสมทบเข้าโครงการเก้าคนละเก้านะคะ
จำนวนเงินทั้งสิ้นเกือบสิบสองล้าน
แล้วต้องบอกว่าแฟนคลับไปรอต้อนรับ
เสียงกรี๊ดเนี่ยสนั่นลั่นมากเลยนะคะคุณผู้ชม
แถมวันนี้ยังใจดีนำลูกฟุตบอลมามอบให้กับน้องนักเรียน
ในเขตคลองเตยจำนวนหกโรงเรียนค่ะ
เนื่องในโอกาสใกล้วันเด็กแห่งชาติที่จะถึงนี้นะคะ
ซึ่งพี่ตูนบอกว่าแม้ว่าโครงการเก้าคนละเก้าจะจบลงแล้ว
แต่ก็หวังว่าเส้นทางวิ่งที่ผ่านมา
ยังคงเป็นแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นมาออกกำลังกาย
ของคนไทยด้วยไปฟังเสียงของพี่ตูนกันหน่อยค่ะ

ให้กับใครหลายคนได้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะ

คุณยังสุขภาพไม่ดีอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
ต้องแบกรับภาระในการช่วยเหลือผู้ป่วย
ที่ล้นโรงพยาบาลเงินที่บริจาคไปเท่าไหร่
อุปกรณ์ทางการแพทย์เท่าไหร่มันไม่พอนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเริ่มที่ตัวเราดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีก่อน
ใช่แล้วนอกจากนี้นะคะหลายคนก็มีพี่ตูนเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าการออกกำลังกาย
ก็คือการทำความดีการร่วมบริจาคสมทบทุนนี่แหละค่ะ
อย่างเหล่าศิลปินดาราในวงการบันเทิงที่มีการต่อยอดโครงการต่างที่เกิดขึ้นจากโครงการเก้าคนละเก้าเนี่ย
ก็มีอีกมากมายนะคะไม่ได้หมดแค่นี้แน่นอนดิฉันเชื่อว่าในอนาคตต่อไป
ก็คงจะมีคนมีพี่ตูนเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำความดีเพื่อสังคมต่อไปด้วย
อย่างเช่นพี่เชษวรเชษเองคุณก้องห้วยไร่เองตอนนี้เนี่ยเตรียมที่จะออกวิ่งแล้วเหมือนกัน
เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือโรงพยาบาลในบ้านเกิดของตัวเอง
และมันไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นเขาบอกว่าเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นอย่างที่ใบตองได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ใช่แล้วค่ะ